เจ้าตัวเนี่ยออกอาการงงนะคะรีบออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือเป็นการปลดฟ้าผ่าแบบที่เจ้าตัวไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวกันเลยนะคุณ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐได้ต่อสายตรงถึงน้องมอร์แกน
พร้อมกับชี้แจงสาเหตุที่ต้องปลดแบบยาวเหยียดเจ็ดข้อ
แต่สำหรับตัวเธอยังมั่นใจว่าเหตุผลดังกล่าวไม่เพียงพอ
และไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เธอต้องพ้นตำแหน่ง
ที่จริงแล้วน่าจะมาจากเงื่อนไขสัญญาที่ไม่เป็นธรรม
โดยเฉพาะเรื่องของเงินที่ตกลงกันไม่ได้คือเงินรางวัลเนี่ยตกลงกันไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ทำให้เธอไม่สามารถยินยอมเซ็นสัญญาฉบับใหม่ได้และต้องถูกปลดในที่สุด
ส่วนเรื่องจะฟ้องร้องดำเนินคดีหรือไม่นั้นเจ้าตัวขอปรึกษาทีมกฎหมายก่อนค่ะ
ทั้งนี้นวัดอิสระไกรศีลผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์เอง
ก็ทราบเรื่องแล้วนะคะแล้วก็เคยออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วผ่านการไลฟ์เฟซบุ๊คส่วนตัว
โดยยืนยันว่าเป็นสิทธิ์ที่กองประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการทำได้ตามเงื่อนไขของสัญญาค่ะ
และเงินรางวัลก็ให้รับภายใน สามสิบ วัน เพราะฉะนั้น เวลาที่ไปโพสต์ก็จะยังอยู่ภายใน สามสิบ วันนะฮะ
ก็เลยดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ สัญญานี้เป็นสัญญาที่ทางกฎหมายนะครับ คือแฟร์หรือไม่แฟร์พูดอย่างนี้ไม่ได้
ถ้าไม่แฟร์ต้องไม่สมัครแล้วก็ไม่เซ็นนะเพราะว่าคำว่าแฟร์หรือไม่แฟร์ อ่ามันเป็นดุลพินิจของแค่บุคคลนะครับ
พูดง่ายๆนะฮะถ้าเกิดไม่ถูกใจก็ ก็ ก็ต้องแย้งตั้งแต่แรกถ้าอยากแย้งนะฮะถ้าอยากแย้งนะแต่ถ้าเซ็นสัญญาแล้วมันก็ไปตามนี้ครับ